คุณผู้ชมคะแรงงานไทยบางส่วนที่มีโอกาสเดินทางออกมาจากพื้นที่สู้รบและกลับมาถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัยเนี่ยค่ะ
หลายคนก็ได้มาบอกเล่าประสบการณ์วินาทีชีวิตที่อยู่ในพื้นที่ความขัดแย้งพื้นที่สู้รบนะคะ
ท่านนี้ที่เมื่อสักครู่นี้เรากล่าวถึงว่าถูกยิงเข้าที่หัวเข่าใช่ไหมคะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยลำบากมากเลยได้กินแค่ยาแก้ปวดแล้วมีผ้าพันแผลเอาไว้แล้วก็มียาแดง

แค่นั้นเลยอะค่ะนี่ก็ได้เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์วินาทีชีวิตเป็นยังไง
อันนี้คือตอนที่รถของสถานทูตไปรับออกมาจากพื้นที่
เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินและกลับมาเมืองไทย
คือตอนแรกก็เล่าให้ฟังถึงปัญหาว่าเอ๊ะได้รับแจ้งมาว่าให้หารถนะ
แล้วไปเจอกันที่สนามบินนะเพื่อกลับมาเมืองไทย
แล้วเขาก็เลยเอ้าจะหารถจากที่ไหนในสถานการณ์ความขัดแย้งแบบนั้น
สุดท้ายรถสถานทูตไปรับครับคุณกรัชกรพุทธศรหรือคุณโจ้นะคะ
อายุ สี่สิบ ปีก็เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเข้ารับการรักษาเรียบร้อย
นี่นะคะก็ต้องนั่งวิวแชร์เพราะว่าที่หัวเข่าด้านซ้ายเนี่ยถูกยิงเข้าไป
วันนี้คุณโจ้มาถึงเมืองไทยเล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
ช่วงเช้าวันที่เกิดเหตุการณ์สู้รบเหตุการณ์รุนแรงมาก ในจ้างพาแรงงานไปหลบภัย
พอเห็นว่าเหตุการณ์เริ่มเบาลงในจ้างพากลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวกลางวันกัน
แล้วก็กลับบ้านในจ้าง แต่ปัญหาคือระหว่างทาง เสียงปืนดังมาจากอีกฝั่งหนึ่งของถนน
แล้วตัวคุณโจ้เนี่ยนั่งอยู่ท้ายรถ หันไปมอง ถูกยิงเขาที่หัวเข่าซ้ายตอนแรกยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะว่าโดนยิงครับ
คิดว่าเอ๊ะหินมันกระเด็นใส่หรือเปล่า จนกระสุนทะลุเข้าไปอะค่ะก็เลยตะโกนบอกเพื่อนแรงงานด้วยกันว่าหมอบลงหมอบลง อ๋อ
แล้วก็ส่งสัญญาณให้ในจ้างเร่งพาหนี

คิดในใจเลยว่าไม่รอดแน่เลยอะ

เป็นคนอยู่ท้ายรถคนสุดท้ายไงครับ
ได้ยินเสียงลูกปืนยิงมา

ว่ามันคือเสียงอะไรกัน
โดนเข้าหัวเข่าคนแรก
ผมก็เลยก้มมองคือผมนึกว่าเหมือนก้อนหินโดนนะครับ

แต่ทีนี้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะคือมันทะลุพึดเข้าไป
ผมก็เลยบอกเพื่อนบอกหมอบหมอบลง
เพราะตอนนี้โดนยิงแล้วก็เลยตบรถนายจ้างบอกว่า
ให้นายจ้างขับพาพวกผมหนี
พอหนีไปสักพักยิงตามอีกครับ
ผมยังคิดบอกว่าวันนั้นไม่น่ามีชีวิตรอดถึงวันนี้
เพราะมันลูกปืนมันรุนแรงมาก
มันยิงแบบ คือเขายิงแบบรัวเลย
โอ้โหคือกระสุนมาแบบ รัวเลยอะรัว
แล้วเนี่ยกระสุนมันโอ้โหทะลุหัวเข่าไปเลยนะคะ
ภรรยาแม่และลูกของคุณโจ้ค่ะ
ก็เดินทางมาที่สถาบันบำราชนราดูนตอนช่วงเที่ยงกว่านะคะ
ตัวภรรยาก็บอกว่าดีใจมากที่สามีกลับมาเมืองไทยอย่างปลอดภัย
สามีไปทำงานที่อิสราเอลได้ประมาณปีนึง
ก่อนไปทำงานสามีก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่ที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบ
แต่เพื่อนที่ไปทำงานก่อนหน้านี้บอกว่าก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไร
เพราะว่าจุดที่ทำงานเนี่ยมันห่างจากจุดที่มีการสู้รบกันพอสมควร
สามีก็เลยตัดสินใจไปทำงาน
ตอนไปทำงานโทรกลับมาหาภรรยาทุกวันเลยนะคะ
วันเกิดเหตุสามีก็โทรมาบอกว่าเนี่ยมันมีเหตุยิงกันนะ

เสียงปืนเสียงระเบิดมาเป็นระยะเลยนะคะ
สามีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปที่หลุมหลบภัยกับเพื่อน

ตอนนั้นสามีบอกว่าเนี่ยมีกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยบุกเข้ามายิงค่ะ
ที่โทรคอกันก็ได้ยินนะคะตอนที่เขากลับไปพักที่แคมป์นะคะ
ยิงแบบเสียงระเบิดอะไรอย่างนี้ตลอดใช่ใช่ค่ะ
ก็จะบอกว่าได้ยินไหมเนี่ยเสียงระเบิดแล้วนะอะไรอย่างนี้

แต่กับแฟนออกจากตรงฉนวนกาซ่ามายังไงครับ
มีรถสถานทูตไปรับค่ะ
ขอบคุณหน่วยงานไอ้ก็กรมกระทรวงแรงงานนะคะแล้วก็สถานทูต
แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างที่ติดต่อแบบว่าให้แฟนกลับมา
ส่วนแม่ยายของคุณโจ้นะคะเดินทางมาจากยะโสธร
บอกว่าดีใจมากที่ลูกเขยกลับมาเมืองไทยได้อย่างปลอดภัย
หลังจากนี้ไม่ไปแล้วนะไม่ให้ไปแล้วนะ
ไม่อยากให้ไปทำงานในต่างประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงแบบนี้นะคะ
ส่วนลูกชายของคุณโจ้ค่ะอายุเพิ่งเก้าขวบน้องพอสนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้วีดีโอคอลคุยกับคุณพ่อเป็นประจำเลย
พ่อก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นพื้นที่สู้รบนะยอมรับว่าเป็นห่วงพ่อมาก
ก็ไม่อยากให้พ่อไปทำงานต่างประเทศอีกแล้ว
วันนี้ดีใจมากที่พ่อได้กลับบ้านนะคะ
รถศูนย์กู้ชีพนรินทรโรงพยาบาลราชวิถี

กันที่ชื่อว่าคุณสมมาที่บาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
ก็ไปยังอาคารกักกันโรคสถาบันบำราชนราดูนที่นนทบุรี

ตัวคุณโจ้ที่เราเล่าไปก็คือถูกยิงที่หัวเข่าซ้ายใช่ไหม

พอมาถึงอาคารกักกันโรค
ก็เข้าตรวจตรวจทั้งร่างกายนะคะ

แล้วก็บอกว่าก็อาการไม่ได้หนักมาก
ก็ให้ไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากกระทรวงแรงงาน

กลับบ้านได้ค่ะไปรักษาตัวต่อที่บ้าน
คุณโจ้ก็เลยไปพักที่บ้านภรรยาก่อนที่สมุทรปราการ
แล้วก็จะกลับไปหาครอบครัวที่พยาวในวันพรุ่งนี้ค่ะ
บางคนก็คือขอพักก่อนค่อยเดินทางต่อ
แต่บางคนก็อยู่ระหว่างการเดินทางเพื่อจะกลับบ้านเกิดนะฮะ
หลายครอบครัวได้ลองโทรถามนี่ก็อยู่ระหว่างการเดินทางกันนะฮะ